เอาล่ะในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กัน
แล้วพาไปเที่ยวเชียงใหม่หน่อยเชียงใหม่จริงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมากเลย
มีแบบหลากหลายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็นี่แหละเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ถนนคนเดินวัวลายค่ะ
ซึ่งถนนคนเดินนี้เป็นถนนที่ชื่อดังมากมีชื่อเสียงมากนะคะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นของกินอร่อยของพื้นเมืองของพื้นบ้านเด็ดนะคะรวมไปถึงการแสดงดนตรีเปิดหมวกด้วย
ที่จะพาไปดูวงนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าเขาเป็นวงดนตรีผู้พิการนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เราฟังอยู่นี้เป็นเสียงเพลงจากวงดนตรีผู้พิการทางสายตานะคะ
แล้วก็สร้างสีสันบนถนนคนเดินวัวลายกลางเมืองเชียงใหม่ให้คึกคักคึกครื้นขึ้นมาเลย นี่คือวงดนตรีที่มีชื่อว่า
สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาเดินเที่ยวบริเวณนี้
โดยสามารถเล่นแล้วก็ร้องเพลงได้หลายแนวด้วยนะ
ทั้งเพลงนำสมัยเพลงคำเมืองแล้วก็เพลงเพื่อชีวิตก็ได้เหมือนกันนะ
ทำให้หลายคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยหยุดฟังเพลงจนจบเลยนะคะ
หอดเงินเพื่อเป็นกำลังใจให้กลุ่มนักดนตรีกลุ่มนี้กันด้วย
มีทั้งพ่อเท่าแม่เท่านะคะแต่ละคนเนี่ยอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้วนะ
มาร่วมสร้างสีสันด้วยเสียงเพลงล้านนา
แล้วก็เพลงพื้นเมืองบันเลงได้น่าฟังไพเราะสนอหูจับจิตจับใจกันมากเลยค่ะ
เออเดินเที่ยวไปฟังเพลงแบบนี้ไปมันก็เพลินดีนะคุณผู้ชม

และต้องบอกเลยสำหรับวงดนตรีวงนี้นะคะ
เคยแสดงต่อหน้าพระพักษ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จึงเป็นดาวเด่นของถนนคนเดินวัวลายอีกคณะหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
โดยจะนำรายได้ที่ได้จากการรับบริจาคไปใช้ในการกุศลนะคุณผู้ชม
ให้กับวัดหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
นี่แหละค่ะเราไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่ไปเดินถนนคนเดินได้กินอะไรอร่อย
อาหารพื้นเมืองสวยงามแล้วได้ฟังเพลงพื้นเมืองด้วยนะ
แล้วก็เป็นเพลงพื้นเมืองจากผู้เท่าผู้แก่เนี่ยที่เป็นแบบโหต้นตำรับเลย
ภัยร้อมากจริงนะคะ เชียงใหม่นี่ก็ว่ากันว่าเป็นเมืองที่รวบรวมเหล่าบรรดาศิลปิน
เอาไว้เยอะแยะมากมายเลย ถูกต้องลองไปเที่ยวกันดูนะคะ